นี่คือคู่ที่ห้าของรายการหรือว่าคู่ไฮไลท์ของเรา
เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบสาม กิโลกรัมครับ
กับผู้ท้าชิงจากสปปลาวครับรุ่งเพชรสิทธิ์บอลสกล
ครับอัดเข้ามาที่ฐานล่างก่อนนะครับทางด้านลุงเพชรมันจะขู่เลยครับ
แม้ว่าสรีระรูปร่างนั้นจะเล็กกว่าครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนทางด้านเพชรทวีศักดิ์เป็นประเภทสายตาดี ไอ คิว ดีแล้วก็เจ้าเล่ห์ครับ
แต่ว่าในช่วงปลายยกเจอเข่าสองเข่าไปนี่โอ้โหต้องบอกว่ายุ่งเหมือนกันนะครับ
นี่ครับเกมนั้นบีบให้ทางด้านเพชรทวีศักดิ์ต้องเดินครับในยกนี้ครับ
นี่ครับวางแข้งขวาเจอรุ่งเพชรพยายามจะทิ้งด้วยหมัด
ขยับแล้วปั้งเข้าไปครับนี่ครับหมัดขวา โดนถึงกับแกว่งเลยครับ
นี่ครับซ้ายหน้าเกมลุกเนี่ยตกอยู่ที่ทางด้านเจ้ารุ่งเพชรครับในยกที่ผ่านมา
ยกนี้ต้นยกนี้ต้องบอกว่าตุนไว้พอสมควรเลยครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์
พยายามจะขยับแต่โดนขวางหน้าในช่วงปลายยกเหมือนกันครับและนี่ครับ
หักทิ้งลงไปครับ ลุงเพชรก็ขวางหน้าได้นะครับ อืมครับ
แทงด้วยซ้ายกระซวกเข้ามาเพชรทวีศักดิ์พยายามจะยัดคืนครับ
นี่ครับเตะเข้ามาแล้วขวางหน้า โอ้โหแล้วกดเลยครับ
เอาละครับผลการตัดสินจะออกมาเป็นแบบไหนครับไปลุ้นกันเลยครับ Alright, ladies and gentlemen, of the three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, เพชรทวีศักดิ์.
ขึ้นมาคาดเข็มขัดให้กับแชมป์ของเรานะครับยังคงรักษาตำแหน่งแชมเปี้ยนเอาไว้ได้